มาค่ะคุณผู้ชมช่วงเวลาเที่ยงแบบนี้เนี่ยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วเราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
นี่ค่ะวันนี้พาไปหลายที่เลยแต่อยากพาไปที่นี่ก่อนค่ะ
หลาดริมเลเอ๊ะมันคืออะไรคือตลาดริมทะเลตลาดริมหาดเนี่ยแหละค่ะ

โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยคุณทัศนัยคุณผู้ชมจะกินอะไรก่อนดีปลาหมึกก็ชอบ
โรตีก็ดีดีเนยชุ่มเนยฉ่ำแบบนี้ที่นี่คือริมหาดทรายสัตหีบที่ชนบุรีนั่นเองค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวชิคแห่งใหม่ของที่ชนบุรีค่ะ

ขับรถไปแป๊บเดียวค่ะไปถึงอาจจะไปปูเสือนั่งชิวก็ได้
หรือว่าพวกเก้าอี้ที่เขามีให้บริการพวกเก้าอี้ผ้าใบอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
แดดร่มลมตกไปได้เลยนะคะช่วงหัวค่ำตั้งแต่หกโมงเย็นยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ

เอาไปเลยเที่ยงนี้ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวให้มันคล่องคอกันดี
เห็นไหมยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทคล่องคอสบายกระเป๋าอิ่มท้องอีกผักสดก็ฟรีลดค่าครองชีพให้กับผู้บริโภค
เจ้าของร้านคือคุณประพัศกรบอกว่าโอ้โหก็ปรับพื้นที่บางส่วนของรีสอร์ทให้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวซะเลย
แล้วก็พักได้แล้วก็เวลาเดียวกันก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
โอ้โหซดน้ำแบบร้อนตอนเที่ยงมันคล่องคอดีเหลือเกิน
ใครสนใจก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะเป็นสูตรสุโขทัยครับ
อยู่ที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงบรายนู่นแหละครับ
ค่ะ กินข้าวไม่กินหวานไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม
พอมีก๋วยเตี๋ยวร้อนแล้วอยากดื่มอะไรแบบเย็นให้ชื่นใจ
ดิฉันจะชวนไปนี่ค่ะโกโก้หนึบไมโลหนึบ
ให้มันหนึบหนับกันแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
คืออันนี้ตอนที่เขาใส่นมไปก่อนนะมีน้ำแข็งป่นละเอียดนะ
แล้วท็อปด้านบนเนี่ยจะเป็นความเข้มข้น
เหนียวหนึบของโกโก้ไมโลแบบนี้ ราดไปเลยค่ะคุณ
แล้วเนี่ยถามความหนึบของโกโก้พวกนี้ทำยังไง
เขาบอกว่าต้องเอาพวกโกโก้ไปเคี่ยวไฟอ่อนนะ
แล้วก็ต้องผสมพวกแบบนมข้นอะไรแบบนี้
หลังจากนั้นก็เอามาใส่แก้วแบบนี้นี่แหละค่ะ
โอ้โหเหมือนเป็นแบบลาวานะแล้วต้องมีนมสดใส่ข้างล่างก่อน
พอใส่โกโก้หรือไมโลหนึบไปท็อปข้างบนคุณต้องเขย่าด้วยนะ
เขย่าดีนะคะกลัวจะเขย่าแรงแล้วจะหกหมดแก้วซะก่อน
นี่แวะไปชิมได้ที่ร้านโคตรโก้บายจอยโกโก้บึ้ม
อยู่ที่สี่แยกไฟแดงอำเภอเมืองอุทัยธานีที่ถนนท่าช้างนั่นเองค่ะ
ไปเที่ยวไปกินฟินหรือยัง

ฟังเพลงปุ๊บกินอิ่มนอนหลับตัวโต
เดี๋ยวนะที่เขาเลี้ยงกบเอาไว้แล้วเปิดเพลงให้กบฟังเหรอ?

แล้วทำไมคนเลี้ยงกบใส่ชุดซะเต็มยดขนาดนี้
มันเกี่ยวข้องกับกบและเปิดเพลงให้กบฟังได้ยังไง ค่ะ
กบเขาบอกว่ามีดนตรีในหัวใจเหมือนกันนะฮะ
ผู้ชายคนนี้คือร้อยโทสุรศักดิ์พลธรรมอายุห้าสิบ
เป็นสารวัตรทหารมณฑนทหารบกที่สามสิบเก้า

เขาก็เล่าไปอย่างอารมณ์ดีเขาบอกว่าที่เปิดเพลงให้กบฟังเนี่ยนะ

แต่มันคือเคล็ดลับที่ทำให้กบอารมณ์ดีไม่เครียดกินเก่งโตไว
แล้วขายได้กำไรงามเพราะกบมันตัวโต
ที่สำคัญกบบ่อนี้ฟังเพลงได้ทุกแนวหมอลำก็ได้อะไรก็ได้
เวลามาให้อาหารถ้าไม่เปิดเพลงกบมันจะกระโดดหนีไม่กิน
แต่พอเปิดเพลงปุ๊บโอ้โหมันขึ้นมาจากน้ำยืนรอกินอย่างสบายใจ
และทุกวันนี้รายได้จากกบเนี่ย สองถึงสามพัน บาท
ส่วนใครจะเอาไปใช้ไปปรับไปใช้ก็ไม่ห่วงนะคุณผู้ชม
รับประกันกบคุณจะอารมณ์ดีแล้วก็ให้ผลผลิตดีเกินคาด
ไม่ต้องพึ่งกัญชาก็หาได้ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นแล้วแบบตัวอ้วนตัวใหญ่แบบอารมณ์ดีมาก